เพราะรถคันนี้ก็ค่อนข้างจะมีราคาแพงนะคุณ
แต่ปรากฏว่าจู่เกิดไฟลุกไหม้วอดทั้งคันเลยฮะ
โชคดีเจ้าของหนีตายลงมาได้นะครับ

คุณจากรถแพงรถหรูกลายเป็นเหลือแต่ซาก

จะเห็นว่ามีไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะด้วย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลากว่า สามสิบ นาที
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
นี่ด้านหน้าคงไหม้เสียหายหมดนะฮะ
ตำรวจสพเมืองชมบุรีได้รับแจ้งนะครับ

ภายในซอยเทศบาลสมมุติหมู่หนึ่งที่ตำบลบางทราย

ก็เลยรุดไปตรวจสอบพร้อมกับรถดับเพลิง
จากเทศบาลบางทรายนะฮะ
เทศบาลเมืองชมบุรีก็มาเพิ่มมาสมทบด้วย
โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ
การตรวจสอบพบว่าบริเวณห้องเครื่องและภายในรถเนี่ย
ถูกไฟไหม้วอดทั้งหมดเสียหายเกือบทั้งคันแล้วครับ
คุณดูสิโอ้โหกลายเป็นเศษซากเลยฮะ
จากการสอบถามเจ้าของรถนะครับ
คือนายอภิษฎธนารัฐสุธิกุลอายุห้าสิบห้าปี
เปิดเผยว่ารถคันนี้ซื้อมาประมาณ ห้า ปีในราคา สี่ ล้านบาท

แล้วขับมาจอดที่ฟิตเนสของตัวเขาเอง

ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นจากหน้ารถ
จากนั้นมีควันพุ่งออกมาจากกระโปรงรถทันที

ซึ่งรถของเขาเองก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะ

เครื่องสงเครื่องเสียงก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษนะฮะ

ไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ นี่ดู ใช่ผมเพิ่งมาก็ล้างรถกลับมาเนี่ยก็คือจอดยังไม่ถึงเลยเนี่ยเข้าไปก็คือประมาณไม่ถึงห้านาทีเลยแล้วมันก็ได้ยินเสียงเนี่ย ควันขึ้นเลยจาก ตึมเลยนะ
เครื่องฝั่งไหนพี่ ไม่ได้คือยืนอยู่ตรงนั้นมันก็คือไม่กล้ามองเข้ามาแต่ว่าแต่ข้างหน้าแหละ ฝั่งแบตเตอรี่นะไม่อ๋อฝั่งข้างหน้าเลยนะพี่นะเร็วไหมพี่ตอนนั้นไฟลุกเร็วไหม มันควันมันขึ้นน่ะแต่ว่าไฟมันยังไม่ลุกหรอก หมดต้องหาสาเหตุฮะ
พิสูจน์หลักฐานก็คงต้องหาสาเหตุกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ